ไปดูอีกหนึ่งคดีใหญ่คดีน้องการ
เรื่องน้องการตอนนี้คือก็ยังหาคำตอบไม่ได้
หลังจากที่ไปพบศพน้องการ
ลักษณะคือมีแต่ครึ่งท่อนบนท่อนล่างแล้วก็แขนหายไป

ที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าถูกสัตว์กัด
จะเป็นถูกสัตว์อะไรกัดเป็นไปได้ยังไง

เนื่องจากพ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันกับน้องใช่ไหม
แต่ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมอา
ถึงให้น้องการนอนในเต็นต์ข้างบ้าน
ทำไมไม่ให้น้องการเข้าไปนอนในบ้าน

เรื่องนี้เนี่ยนะคะอาของน้องการเนี่ย

นางจันทนาและนายสุธิเกียรตินนทิจันทร์

เพราะว่าพ่อของน้องการก็ไปมีเมียใหม่

ก็มีสามีใหม่ทำงานอยู่ที่ชนบุรี

คุณอาเนี่ยนะอาหญิงอาชายแล้วก็มีลูกสี่คนเป็นหกคนถูกไหม
แล้วก็มีน้องการอีกหนึ่งคนเป็นเจ็ดคน
ส่วนเรื่องที่เอ๊ะทำไมให้น้องการนอนในเต็นท์ข้างบ้าน

หลายคนก็เลยบอกว่าเป็นอาทำไมถึงเลี้ยงหลานแบบนี้

อาบอกว่ารักทุกคนดูแลทุกคนเท่ากัน
เลี้ยงน้องการเนี่ยเหมือนลูกแท้คนหนึ่งเลย
จริงในบ้านก็มีกันอยู่หลายคนนะ

น้องการเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่สบายตัว
เวลานอนอยู่ในบ้านประกอบกับน้องการเนี่ย
ชอบฉี่รถที่นอน ก็เลยทำให้ที่นอนเหม็น
ทีนี้อาก็เลยซื้อเต็นท์ให้น้องนอนข้างบ้าน

เพราะว่าน้องการเองก็สมัครใจที่จะไปนอน
ครับที่อาของน้องการเปิดใจก็คือเปิดใจเมื่อคืนนี้นะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้น้าอาของน้องการ
ก็มาทำเรื่องเกี่ยวกับการรับศพนะครับ

ทางตำรวจเองก็ประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัย
สมาคมสว่างกระตันยูธรรมสถานจันทบุรี
มารับมอบวัตถุพยานหลักฐานต่างที่เกี่ยวข้องในคดี
แล้วก็ไปยังสพเมืองจันทบุรีนะครับ
จากนั้นอาก็ไปรับที่โรงพยาบาล
เดินทางไปที่โรงพยาบาลพระปกเกล้าเพื่อรับศพของน้องการ
เดินทางไปส่งชนะสูตรยังสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจอีกครั้ง
เพื่อสรุปสาเหตุที่แน่ชัดและก็ความชัดเจนของคดีนะครับ
นายสุธิเกียจอาของน้องกาบอกว่า
ก็รู้สึกอุ่นใจขึ้นที่ทางตำรวจได้ให้ความสำคัญกับคดีน้องการ
และจะได้รู้สาเหตุที่ทำให้น้องเสียชีวิต
แล้วก็นอกจากเมื่อคืนนี้จะมาเพื่อเดินเรื่องเอกสารแล้ว
ยังถือว่าเป็นการมาส่งน้องการ
เพราะยังสงสารห่วงและอาลัยหลานนะครับ
ต้องเดินทางมาไกลเพียงลำพัง
เหมือนเอาร่างของน้องการเดินทางมาคนเดียว

อยากจะมาจัดการร่างจัดการเอกสาร
แล้วก็ส่งน้องการอยู่เป็นเพื่อนน้องการด้วย
อยากให้ดวงวิญญาณน้องการโดนบันดาลให้พบ
ชิ้นส่วนอวัยวะอื่นของน้องที่หายไปโดยเร็ว
เพราะหวั่นว่าวิญญาณของน้องจะไม่มีความสุข
ก็อย่างที่บอกไงว่าตอนที่จะไปเจอไปเจอศพน้องการเนี่ยนะคะ

เพราะว่าศพน้องนอนตะแคงแล้วร่างมีแค่ช่วงสดือ
ขึ้นมาถึงศีรษะไม่มีส่วนแขน
ลำตัวช่วงล่างก็ยังหาไม่พบนะคะ
สภาพตอนที่ไปเจอศพเริ่มเน่าเปื่อย
เหมือนกับคล้ายกับถูกสัตว์กัดแทะ
ตอนนั้นยังคิดอยู่เลยว่าน้องอาจจะจมน้ำ

แต่ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องเสื้อผ้าของน้องการด้วยค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเสื้อสีแดงคอกลมที่น้องใส่เนี่ย
ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในร่างศพของน้องการนะ
ทีนี้มันก็เลยเป็นข้อสังเกตเป็นข้อสงสัยว่า
ถ้าสมมุติเกิดว่าสัตว์กัดแทะความจริงมันควรจะมีเสื้ออยู่ในร่าง
กลายเป็นว่าเสื้ออยู่ห่างจากศพห้าเมตร
กางเกงก็ไม่ได้อยู่ที่ศพค่ะอยู่ห่างจากศพไปอีกยี่สิบเมตร
ก็เลยสงสัยว่าทำไมเสื้อกับกางเกงอยู่คนละทิศคนละทาง
แต่อย่างหนึ่งเนี่ยนะพอไปดูที่เสื้อสีแดงของน้องการ
ด้านหน้ามันมีรอยเปื้อนมันเหมือนกับรอยเปื้อนโครนนะคะ
แล้วด้านหลังของเสื้อเนี่ยนะคะมีรูเหมือนกับเขี้ยวสัตว์งับ
อันนี้ที่เสื้อก่อนนะส่วนกางเกงด้านหน้าเนี่ยขาดเหมือนถูกฉีกตั้งแต่เอวลงมา
ทีนี้ทั้งอาหญิงอาชายก็เห็นตรงกันเลยว่ามันน่าจะมีคนถอดออกไหม ครับ
จงใจถอดออกไหมอันนี้คือเรื่องเสื้อ
แล้วยังมีเรื่อง สัตว์ที่บอกว่าสัตว์อาจจะไปกัดน้องการเนี่ย
สัตว์แถวนั้นเนี่ยจริงมันมีสุนัขพันธ์พิษบู
ชื่อว่าเจ้าส้มมะปื๊ดอายุสามปีเป็นของนายเกรียงวุฒิวรรณทอง
คือตอนนี้มันกำลังตั้งข้อสังเกตกันอยู่ค่ะคุณผู้ชม
เจ้าส้มมะปื๊ดตัวนี้ว่าเอ๊ะเป็นไปได้เหรอ
ที่สัตว์จะกัดเด็กจนศพเหลือแต่กระดูก
ทีนี้เราก็เลยต้องไปสอบถามผู้เชี่ยวชาญค่ะ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายสัตวแพทย์ทินลดิตรุ่งเรืองกิจไก่
เป็นอาจารย์ที่คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ
อาจารย์เขาบอกว่ายังไงรู้ไหมเขาบอกว่าพิษบูอายุสามปีเนี่ย
ถือว่าเป็นสุนัขที่โตเต็มวัยแล้วนะแล้วแรงกัดเนี่ยมันมีเยอะ
เพราะว่ารักษณะทางกายภาพของสุนัขพันธ์นี้เนี่ย
คือหัวกระโหลกเขาจะใหญ่ ขากันไกลเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรง
ทีนี้ก็เลยถามอาจารย์ต่ออาจารย์เป็นไปได้ไหมคะที่ที่เขาจะ
ที่เขาจะไปกัดคนเนี่ยไปกัดซากศพเจ้าส้มมาปี๊ดเนี่ย
ถามเป็นไปได้ไหมอาจารย์บอกว่าอ๋อมันก็มีความเป็นไปได้นะ
ถ้าเกิดว่าสุนัขตัวนี้หิวจัดถ้าเกิดยิ่งไม่มีใครให้อาหารมัน
เพราะว่านิสัยของพิษบูแล้วเนี่ยมันเป็นสุนัขนักล่าอยู่แล้วอะค่ะ
แต่อันนี้เป็นการตั้งสมมติฐานถึงความเป็นไปได้นะ
ไม่ได้หมายความว่าเจ้าส้มมะปี๊ตัวนี้มันไปกัดน้องจริงนะ

ทีนี้เรื่องคดีบ้างค่ะคุณผู้ชม
เรื่องคดีพลตำรวจโทมนตรียิ้มแย้มผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสองเนี่ย
ก็บอกว่าพนักงานสอบสวนได้ส่งศพน้องการไปตรวจซ้ำที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
จะพิสูจน์บาดแผลจะหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริง
เพราะว่าบนตัวของน้องมันมีรอยเขี้ยวสัตว์อยู่
แต่ก็ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าจะเป็นสาเหตุการเสียชีวิตหรือเปล่า
วันนี้มีการลงพื้นที่นะไปติดตามคดีนี้
ไปประชุมเพื่อตามคดีนี้ด้วยตัวเองเลยนะ

ว่าการที่ชนะสูตรเบื้องต้นจากแพทย์นิติเวช
บอกว่ามีบาดแผลที่เกิดจากสัตว์กัดแทะชัดเจนเนี่ย
แต่สัตว์กัดแทะชัดเจนหมายถึงว่าสัตว์มันมากัด
จนทำให้น้องการเสียชีวิตแล้วมันก็กัดแทะต่อ
หรือว่าน้องการเสียชีวิตจากเหตุอื่นแล้ว
และสัตว์ถึงจะมากัดแทะนะครับ
ก็เจ้าพิษบูเจ้าส้มมะปี๊ดแล้วก็เจ้าสุนัขพันธ์ไทย
ทั้งหกตัวที่บ้านของนายเกรียงวุฒิเนี่ย

คดีนี้จำเป็นให้ต้องตามต่อ
รวมถึงการค้นหา อวัยวะที่มันยังขาดหายไป

ใช่ค่ะ นะฮะ